คุณผู้ชมครับรถตู้รับส่งนักเรียนชนท้ายรถหกล้อ
แล้วก็หกล้อถลายไปชนกับรถตู้นักเรียนอีกคันหนึ่ง
โชคดีที่เหตุนี้นะครับมีนักเรียนที่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
ไม่ถึงกับเสียชีวิตนะครับ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบริเวณแยกดอนเค็ดหมู่๒
ตำบลตะเคียนทองอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานีครับ
ตำรวจพร้อมด้วยกู้ภัยกุศลศรัทธาสุราธานีเข้าให้การช่วยเหลือครับ
จอดอยู่เลนขวาติดอยู่เกาะกลาง
ส่วนท้ายมีร่องรอยการถูกชนกระจกหลังแตกนะครับ
สภาพด้านหน้าพังยุบกระจกแตกร้าว
เนื่องจากพุ่งชนท้ายรถหกล้ออีกทีหนึ่ง

ทำให้มีเด็กนักเรียนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหลายคน
โดยรถตู้ทั้งสองคันรับส่งนักเรียนของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุมาประมาณ สี่ร้อย เมตร
นี่คุณเด็กก็ได้รับบาดเจ็บกันไปนะฮะ
ส่วนสาเหตุเนื่องจากรถตู้คันหน้าเบรกกระทันหันครับ
รถหกล้อคันใหญ่ก็เบรกตาม
แต่เบรกไม่ทันก็ชนท้ายรถตู้คันแรก
ส่วนรถตู้คันที่มาตามหลังรถบรรทุกหกล้อก็เบรกไม่ทันเหมือนกัน
ก็ชนพุ่งท้ายกันต่อกันไปเนี่ยนะครับ
ด้านตำรวจก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป

โชคดีนะที่เด็กไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ
ไปดูอุบัติเหตุที่นครราชศรีมา

หลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสอง บ้านมิตรภาพที่อำเภอศรีคิ้วนะครับ
ก็เกิดเหตุนี้คุณ รถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ
เบียดอัดกับรถเชฟโรเลสสีขาวที่ตกไปอยู่ร่องกลางถนนนะครับ
สภาพรถพ่วงด้านหน้าพัง
ส่วนรถเชฟโรเล็ตตัวรถพังเสียหายเช่นเดียวกันนะครับ
และใกล้กันก็พบรถเก๋งสปอร์ตเฟอรารี่ป้ายแดงคุณ
นี่แหละคันนี้แหละ นะครับ
คันนี้ก็พลิกคว่ำตะแคงด้านหน้าพังยับล้อหน้าหลุดทั้งสองข้างเลยนะคุณ
พังยับเลยป้ายแดงด้วยสีสวยด้วยสีแพงด้วย
ราคาคันหนึ่งน่าจะยี่สิบสี่ล้านบาท
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ

ขับมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองนครราชศรีมา
เฉียวชนกับรถเชฟโรเล็ตก่อน
ขณะเกิดเหตุนะครับได้มีรถเก๋งสปอร์ตเฟอรารี่ป้ายแดง
ขับมาด้วยความเร็วสูงมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองนครราชศรีมา
เบรกไม่ทันแล้วก็หักหลบรถทั้งสองคัน
เสียหลักตกร่องกลางถนนชนกับต้นไม้ดูสิคุณ
รถเฟอรารี่คันหรูคันนี้พังยับนะครับ
คนขับเฟอรารี่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
เพราะว่าคนขับเฟอรารี่ก็นายสุรเทพโตพาณิชย์

เขาก็บอกว่าขับรถไปทำธุระที่ตัวเมืองนครราชศรีมา
แล้วก็ที่เกิดเหตุฝนตกถนนลื่นแล้วก็รถเสียหลัก
แล้วก็เขาก็มีคนที่นั่งมาด้วยก็คือนางสาวอนุทิดาตั้งบุรณธรรม
ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยกันทั้งสองคนในรถเฟอรารี่
ส่วนคนขับรถเชฟโรเล็ตก็ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะและหน้าอกนะครับ
ตำรวจสพศรีคิ้วได้เชิญตัวผู้ขับขี่รถทั้งสามคัน
ไปให้ปากคำเพื่อสอบสวนหาสาเหตุแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ซึ่งรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อเนี่ยก็นายสันติแปลสูงเนินเป็นคนขับนะครับ
ส่วนรถเชฟโรเล็ตนะครับก็มีนางสาวจุธาทิพย์หินสูงเนินเป็นคนขับ
ทั้งสามคันได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ
แต่สภาพรถแต่ละคันก็พังพอสมควรนะครับ